กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเหตุการณ์ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครค่ะ
น้องผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวลาวอายุสิบสี่ปีค่ะ
เพราะซ้ำกรรมซัดซัดจากคนเลวคนหนึ่งมาหาคนเลวอีกคนหนึ่ง

แต่เอาล่ะเบื้องต้นมีพลเมืองดีนะคะพาน้องมาเที่ยวโรงพักเมืองสมุทรปราการ
มาให้ตำรวจสอบปากคำแล้วก็แจ้งความประสงค์บอกว่า
น้องผู้หญิงคนนี้อยากจะกลับประเทศก็คือไปที่ประเทศลาว
แต่ปรากฏว่าจังหวะที่ตำรวจกำลังสอบปากคำเนี่ย
สังเกตเห็นตามร่างกายของน้องอะค่ะโอ้โหมีร่องรอยฟกช้ำดำเขียวเนี่ยนะคะ
ที่สุดแล้วก็เลยถามน้องเด็กหญิงเอเล่าบอกว่า
น้องเข้ามาเป็นคนรับใช้ดูแลหมาดูแลแมวให้กับบ้านของนาง
ทิพย์อาภายิ้มเนียมเมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้า
ได้ค่าจ้างเดือนละ สามพัน บาทคุณดูสภาพนะ
ได้ค่าจ้างเดือนละ สามพัน บาท
โดยจะโอนค่าจ้างส่วนนี้เข้าไปในบัญชีพ่อของน้อง
คือน้องเด็กหญิงเอเนี่ยต้องนอนร่วมห้องกับหมากับแมว
และมักจะถูกนายจ้างทำร้ายร่างกาย

ทิ้มตามแขนตามขาตามหลังตามหน้าอก
สากกระเบือค่ะตีหน้า

ปากเนี่ยนะใช้ไม้แขวนเสื้อยัดเข้าไปแล้วกระชากออกมา

ถูกต้องแล้วที่สำคัญนะไม่เคยพาน้องไปรักษา

คุณดูนะ ระหว่างทำงานเนี่ยน้องก็คิดมาตลอด นั่นสิ
ว่าอยากจะออกจากบ้านแต่ก็ถูกนายจ้างเนี่ย
ห้ามออกจากบ้านแล้วก็ขู่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาตำรวจมาจับ
เพราะน้องเข้ามาในประเทศแบบผิดกฎหมาย
จนกระทั่งน้องบอกว่าสุดจะทนแล้วทนสุดแล้ว
เมื่อต้นปีค่ะสบโอกาสน้องหนีออกมาเลยค่ะ
ออกมาจากบ้านนายจ้างไปเป็นคนเร่ร่อนข้างทาง
ปรากฏว่ามาเจอคนเลวอีกคนนึงค่ะ
ชื่อว่านายกาหลงเมืองจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปี
ทำทีบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปช่วยเหลือน้อง
สุดท้ายใช้กำลังปลุกปล้ำข่มขืนน้อง
ชาวบ้านที่เขาเห็นเขาทนไม่ไหวกับพฤติกรรมนะคะ
เอาน้องเนี่ยมาส่งตำรวจแล้วปรากฏว่าน้อง
ก็ถูกตำรวจเนี่ยสอบปากคำนะคะที่สุดแล้ว
ก็เลยทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นล่าสุดตำรวจเนี่ย
ไปจับกลุ่มนายกาหลงข้อหาคือข่มขืนกระทำชำราว
และช่วยเหลือซ่อนเร้นคนต่างด้าวเมื่อวันที่เก้าสิงหาค่ะ
แล้วก็ไปจับกลุ่มนายจ้างก็คือชื่อว่านางทิพย์อาภา
ข้อหาคือค้ามนุษย์และทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ใบหน้าเสียโฉมเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาด้วยนะ
ร้ายจังเลยนะฮะน้องอายุเพียงสิบสี่ปีเท่านั้นเอง แล้วเป็นผู้หญิงด้วย ให้เต็มที่เลยนะคะ